วันนี้เป็นพาดหัวกรอบเล็กนะคะ

พ่อแม่อุ้มลูกน้อยสองคนตระเวนลักแบตรถขาย
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเป็นแบตเตอรี่รถบรรทุกค่ะคุณผู้ชม

แล้วทีนี้เนี่ยพ่อแม่รวมถึงลูกนี่นะคะ
เขาบอกว่าเคยก่อเหตุมาตั้งแต่ต้นปีหกศูนย์แล้ว
โดนจับเข้าคุกไปรอบนึงแล้วออกมา
ไม่รู้จะไปทำอะไรก็มาก่อเหตุซ้ำอีกค่ะ
โดยมีคนแจ้งมาว่า

มีคนร้ายมาลักแบตรถบรรทุกไป

ทีนี้ค่ะตำรวจก็ไปตามเบาะแส

อยู่ใกล้กับปั๊มน้ำมันปอตทถนนราชพฤกษ์

ขณะที่นายนัทพลปานแตงผู้เป็นพ่อเนี่ยนะ

แล้วบนรถมอเตอร์ไซค์เมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
คือมีนางสาวปิยากรโกเมศ
ที่เป็นภรรยาแล้วก็ลูกอีกสองคน

พอพ่อก่อเหตุขโมยแบตมาได้เสร็จ
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีกันไปทั้งสี่คน
ซึ่งทางด้านตำรวจสนตลิ่งชันเนี่ยนะ
เขาเอาคลิปนี้มาเป็นหลักฐาน

เขาก็เอาอุปกรณ์ไปงัดแงะจนเอาออกมาได้

ที่อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี
แล้วตอนจับกลุ่มนะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหลูกลูกชายลูกสาว
ร้องไห้กันระงมเลยเพราะอะไร
จะต้องพรากจากพ่อจากแม่อีกแล้ว
ซึ่งตำรวจก็ได้ยึดของกลางก็คือรถจักรยานยนต์ฮอนด้า

แล้วก็ยังมีอุปกรณ์งัดแงะอีกจำนวนนึง
ซึ่งก็เป็นของกลางแล้วก็มีการตั้งข้อหา
ภาษากฎหมายเนี่ยนะคะก็คือร่วมกันลักทรัพย์
โดยทำอันตรายสิ่งกีดกั้นสำหรับคุ้มครองทรัพย์
โดยใช้ยานผ่านะเพื่อสะดวกแก่การกระทำผิด
หรือการพาทรัพย์นั้นไปหรือเพื่อให้พ้นจากการจับกลุ่ม
เอาง่ายก็คือทรัพย์นั้นก็คือแบตเตอรี่นั่นแหละ
แล้วเอาอุปกรณ์ไปงัดแงะเสร็จแล้วก็ใช้มอเตอร์ไซค์ในการหลบหนี
โดยผู้เป็นพ่อก็ยอมรับว่าได้ร่วมกับภรรยาตระเวนก่อเหตุ
แบตเตอรี่รถบรรทุกมาทำมาหลายครั้งแล้ว
จนเมื่อต้นปี หกสิบ โดนตำรวจตลิ่งชันเนี่ยจับกลุ่ม
แล้วรอบนั้นศาลก็ตัดสินจำคุก หก เดือน
ทีนี้พอออกมาปั๊บก็ไม่รู้จะไปทำงานอะไรค่ะ
ก็เลยไปหาพวกเสื้อวินมอเตอร์ไซค์เป็นวินเถื่อนนะ
เอามาใส่แล้วก็ขี่รับส่งผู้โดยสาร

เขาก็เลยไม่มีที่จอดเป็นหลักเป็นแหล่งค่ะ
แล้วรายได้มันก็ไม่พอกินพอใช้ในครอบครัว
ทีนี้ทำยังไงดีล่ะในเมื่อขับวินก็ตังค์ไม่พอใช้
มาก่อเหตุแบบเดิมพาลูกเมียออกมาก่อเหตุด้วย
แล้วก็ถามว่าทำไมถึงเลือกแบตเตอรี่รถบรรทุก
เขาบอกแบบนี้แบตมันอยู่นอกตัวรถ
มันถอดง่ายแค่เอาอุปกรณ์ไปแบบแงะ
ถอดอะไรนิดนึงปั๊บมันก็เอาออกมาได้เลย
แล้วเวลาได้แบตเตอรี่มานะคะคุณผู้ชมก็จะเอาไปขาย
ถวบางกรวยบ้างบางพลัดบ้าง
แบตลูกหนึ่งได้ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาท
ก็เอาเงินตรงนี้มาใช้กินใช้จ่ายในครอบครัวกับลูกอีกสองคน
นายนัทพลผู้ต้องหายังบอกอีกด้วยนะคะ
ว่าพอถูกจับได้ครั้งนี้ครอบครัวก็จะต้องพลัดพรากจากกันอีกครั้งหนึ่งครับ
จะต้องเอาลูกทั้งสองคนไปฝากไว้กับญาติให้ญาติช่วยดูแล
แล้วบอกด้วยนะว่าถ้าเกิดว่าไปรับโทษรอบนี้แล้ว

จะทำตัวใหม่ไม่ก่อเหตุลักขโมยแบบนี้อีกแล้วค่ะ
ก็ผลเกิดจากการกระทำนะ ครับ ใช่ค่ะ ค่ะ